ผมผิดอะไร ผมทำแม่ที่ไหน
ถ้าตอนทำองค์มันลง
เอาอีกแล้วทำร้ายแม่เหรอ?

นี่แหละครับคุณผู้ชมเมื่อวานเมื่อวานก็มีนี่เมื่อวานก็มี ไม่ได้ตีไม่ได้ตีแม่ ตีทีเดียวตีทีเดียวสรุปตีหรือไม่ตีอันนั้น
วานก็อีกอันหนึ่งเหมือนกัน ดูเคสนี้เคสนี้ก็น่าสนใจ
สายตรวจชุมชนกรุงหยันนะครับ
แล้วก็กำลังอาสาสมัครมูลนิธิกุศลศรัทธาสามัคคีเกือบสิบนายครับ
นำกำลังแล้วก็ไม้งามไปปิดล้อมบ้านพักในหมู่สามตำบลกรุงหยัน
ไปจับนายเสกสรรอายุสามสิบสี่ปีคนที่นุ่งผ้าขาวม้าอยู่นั่นแหละยืนอยู่ข้างโอ่งน้ำนะครับ
ทำทีจะอาบน้ำพอพอตำรวจมาจะทำทีจะอาบน้ำขึ้นมาเชียว
แล้วมองตาแข็งหันใส่เจ้าหน้าที่ผมผิดอะไรผมผิดอะไร
เออนี่ครับก็เลยถูกคุมตัวขึ้นท้ายรถกระบะไป
ตอนที่นั่งท้ายกระบะคุณผู้ชมครับนายเสกสรรเริ่มกระสับกระส่าย หลับตาบ้างครับ
คำรามอันนี้นี่ดูดูตาปลือบ้างหลับตาแบบนี้บ้าง
แล้วก็อ้างบอกว่าถูกพญาครุฑพญาครุฑประทับร่าง
นี่ต้องเป็นข้าราชการนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เออคนละแบบ
นี่แหละครับทำให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเนี่ยขำขำกันกิ๊กเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสายของเมื่อวานนี้เอามาฟังความทุกข์ของแม่บ้าง
ผู้หญิงอายุหกสิบปีเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นแม่ของเสกสรร
เคยพังข้าวของแล้วพยายามจะเผาบ้านด้วย
และที่สำคัญไม่ใช่ทำแต่บ้านเรา
แม่เขามีคอกหมูดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ไปปล่อยหมูเขาเฮ้ย เออไปปล่อยหมูเขาหนีออก
แล้ววันนี้วันวันก่อเหตุก็คือวันก่อเหตุเนี่ยนะครับ
แม่เล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยคลั่งทำลายข้าวของแล้วก็ทำร้าย
ด้วยการทำยังไงแม่ทำยังไงทำร้ายแม่ทำยังไง
คือเอาน้ำร้อนเทลาดก็เลยรีบแจ้งกำนันแล้วให้ส่งชุดสายตรวจนะ
มาจับสิอย่างไรก็ตามนะครับช่วงที่แม่คุ้มช่วงช่วงที่ คุ้มคลั่งเนี่ย
แม่ก็มักจะถามว่าเองเป็นอะไรเองเป็นอะไรเขาบอกพญาครุฑประทับร่าง
แต่แม่บอกแม่ไม่เชื่อหรอกก็วิงวอนนะครับให้ทางหน่วยงานราชการ
พาตัวไปบำบัดรักษาเถอะเห็นไหมครับ มันไปหมดนะ สมองสมองนะครับ
ทำร้ายผู้มีพระคุณยาเสพติดทั้งนั้น